บอกว่าอย่าทักอย่าท้านะฮะเพราะเหตุการณ์นี้มีคนท้าครับ
ยิงจริงเหรอ ยิงจริงครับเหตุการณ์นี้มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ
แฟนคนขับกระบะต้องการจะปกป้องสามีของเขา
อย่ามาทำร้ายแฟนฉันนะแล้วพอมีอีกฝ่ายท้าให้ยิง
เอาปืนออกมาขู่แล้วนะ ก็เลยลั่นโป้งสวนออกไปแบบนี้ฮะ
ผมอยู่นี่แค่นี้เนี่ย แล้วมึง ฮะ ไม่มี ผมไม่มีอะไร ยิงเลย
เนี่ยฮะเหตุการณ์นี้เนี่ยคู่กรณีเนี่ยคือฝั่งมอเตอร์ไซค์นะ
เหมือนกับทะเลาะกันกับฝั่งกระบะขาวอะครับ
แล้วสัก พักหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายตามคลิปอะครับ ค่ะ

ก็เหมือนกับพยายามที่จะยื้อยุดฉุดกระชากกับคนในรถกระบะ
แล้วบางช่วงก็เหมือนไปเกาะกระจกรถ
เขย่าเขย่ายื้อยุดกันอยู่ตรงนั้นนะครับ

บางช่วงมีเสียงท้ามึงยิงมาเลยยิงเลย
เท่านั้นแหละครับเสียงดังโป้งหนึ่งนัด
หลบหมอบก้มต่ำกันแบบที่เห็น
ฝั่งคนขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกำลังจะ
สาวหมัดใส่คนขับกระบะกระบะเลยใส่เกียร์ถอย

แต่อีกฝ่ายก็ยังเกาะรถไม่ปล่อยครับ
เกาะติดหนึบเหนียวแน่นมาก
สุดท้ายพอสลัดออกไปได้ก็ค่อยขับรถออกไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นพิกัดซอยงามวงวาน ยี่สิบ

ช่วงประมาณสักเกือบเกือบห้าทุ่ม

เราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ในวันนั้นหน่อยคืนนั้นหน่อยฮะ

ตัดภาพไปตอนสี่ทุ่มห้าสิบสามที่คุณผู้ชมและมิ้นเห็นอยู่นี่ครับ

เมียของคนขับกระบะสมมุติว่าชื่อบีนะครับ
เดินข้ามถนนไปขึ้นกระบะคันสีขาว
ระหว่างนั้นมอเตอร์ไซคู่กรณีซ้อนสองกันมาครับ
ขี่มาจอดคุยกับเก๋งคันหนึ่งที่ขับสวนมาตรงจุดนี้
นี่นะฮะนี่เป็นหลักฐานสำคัญนะ

กระบะกับมอเตอร์ไซค์เหมือนขี่ออกไปจังหวะพร้อมกัน
แล้วกระบะเกือบจะขับเบียดชนมอเตอร์ไซค์ก็เลยมีการหักหลบ
แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ไปปาดหน้ากระบะก่อนที่จะมาจอดเคลียร์กัน

นี่จังหวะนี้กระบะออกมามอเตอร์ไซค์โอ้ยเกือบเกือบเกือบ

แล้วพอแซงขึ้นไปได้ก็ไปปาดหน้าตรงนั้นแล้วจอดเคลียร์กัน
จากนั้นวัยรุ่นเสื้อสีดำลงมาจากมอเตอร์ไซค
เข้าไปหาคนขับกระบะแล้วทะเลาะกันภาพมุมนี้ครับ
ฝั่งมอเตอร์ไซค์บอกว่าโอ๊ยกระบะทำไมขับแบบนี้
คุณปาดออกมาเนี่ยเกือบชนผมนะ
เมียคนขับบอกว่าไม่ได้ปาดนะแล้วขอโทษด้วยจ้าไม่ได้ปาดเลย

คือเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อกี้เกือบเฉียวชนนะ
ถ้าชนขึ้นมาเนี่ยต้องมีคนเจ็บมีความเสียหายเกิดขึ้น
แป๊บเดียวครับมีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาเติม
ก็น่าจะเป็นฝั่งเดียวกับมอเตอร์ไซคันแรกที่เขามากันนะฮะ

เหมือนมีคนจะเอาแผงเหล็กมาทุ่มใส่รถด้วยครับ
อีกคนพยายามจะต่อยกับคนขับกระบะ

กดกระจกลงเพื่อพยายามจะขอโทษและพูดคุยกัน
แต่ก็เสียงดังขึ้นดังขึ้น
มีเสียงท้าทายจากฝั่งคู่กรณี

ลั่นไกลโป้งไปหนึ่งนัด

อายุ สามสิบห้า ปีเธอบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะยิง

ไม่ได้ยิงใส่คนยิงขึ้นฟ้าเพื่อขู่
แต่กลุ่มวัยรุ่นไม่กลัวปืนฮะ
รัวต่อยผัวเธอไม่หยุด จนสุดท้ายต้องเร่งเครื่องหนี จากนั้น
ตำรวจเชิญตัวเธอแล้วก็สามีไปสอบปากคำตรวจเขม่าวดินปืนคู่กรณี
แจ้งข้อหาพยายามฆ่าครับ

คือความผิดตามพรบออาวุธปืน

ความกลับคู่กรณีเหมือนกัน
ฐานทำร้ายร่างกายและทำให้เสียทรัพย์
จากนี้ไปจะจบยังไง

ก็สู้กันในชั้นศาลก็แล้วกัน

ยิงเลยยิงเลยทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย

แล้วเขาทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งกลุ่มเขา

หนูก็เลยยิงไปนัดหนึ่งเพื่อให้เขาหยุดต่อย

ยิงขึ้นข้างบนเพราะว่าถ้าเรายิงข้างล่างตรงนี้

เพื่อยิงขึ้นข้างบนเพื่อไม่ให้โดนตัวเขา

ทางด้านผู้ชายเสื้อสีดำฮะแล้วก็เพื่อนของเขา

ต้นครับผู้ชายชุดสีดำเนี่ย

ส่วนเพื่อนของเขาคนที่มาด้วยกันวันนั้นอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ครับบอกว่ากระบะพุ่งออกมาเบี่ยงขวา แล้วเขาก็พยายามเบี่ยงหลบแล้วก็ยังจะตามมาเบียดอีกอะ
ตัวแต่ผู้หญิงเนี่ยเอาปืนขึ้นมายิงสองนัด

โชคดีที่ไม่โดนคนครับ
น้องน้องขี่รถกลับมาเห็นไหมเสื้อขาวจะบอกไม่ไหวแล้วมึงอะไรกูนึกอะ
ที่ตามคลิปอะแล้วเสร็จแล้วก็ น้องอีกคนเดินเข้าไปน้องชายข้างหลังอะเห็นว่ามันยิงแก๊สแล้วแล้วผมถามเขาบอกว่าพี่พี่พี่พี่ผมคิดว่าเขา

ถามทางตำรวจกันบ้างครับ

บอกว่าตำรวจไม่ได้ทำงานล่าช้านะ
เพราะเหตุการณ์อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ ยี่สิบสอง กันยา
ได้สอบปากคำเมียคนขับกระบะแล้ว

ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลตรวจวิถีกระสุน

ส่วนเรื่องการทะเลาะวิวาดกันก็คงต้องดูแหละ

ร่วมทะเลาะวิวาทกับทั้งสองฝ่ายด้วยหรือไม่อย่างไร